นัดแรกนะครับสัปดาห์สองที่ฟิลิปปินส์เจอกับแคนาดาบ่ายสองวันนี้
ก็มีการขยับโปรแกรมซ้อมในช่วงเช้านะครับ
แทนจะซ้อมในช่วงค่ำที่สนามแข่ง
ด่วนยอมรับว่าทีมไทยจะเล่นยากขึ้นเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ประมาทแล้วครับ
หลังจากทำผลงานชนะสามจากสี่นัดในสนามแรกมา
สไตล์การเล่นที่คล้ายกับทีมสหรัฐอเมริกาครับ
โดยสัปดาห์แรกผลงานเขาค่อนข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียว

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีเรื่องของรูปแบบการเล่นคล้ายๆอเมริกานะครับ
ผมว่าหนักสำหรับเราเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าจริงทุกทีมเนี่ยเขาเริ่มจับตาเราอย่างเต็มที่แล้ว
เพราะว่า สัปดาห์แรกเนี่ยเราทำผลงานได้ดี
แล้วก็เขาก็คงต้องวางแผนสู้กับเราอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ส่วนเราเองก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่กับการเล่นในวันพรุ่งนี้ครับ อีกหนึ่งรายการครับเป็นวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงแชมป์เอเชียที่นครปฐมนะครับรอบชิงเหรียญทองแดงไทยก็แพ้กับเกาหลีใต้คู่ปรับเก่าสุดมันเลยนะครับสองต่อสามเซต สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเอ็ด และก็ สิบห้าต่อเก้า จบทัวร์นาเมนต์ด้วยการคว้าอันดับสี่ไปครองส่วนเกาหลีใต้จบอันดับสาม
ส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับญี่ปุ่นชนะจีนไปสามต่อสองเซต

ซึ่งยังไม่มีกำหนดเจ้าภาพครับ